สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
แหมหลายคนบอกอยากปลูกต้นไม้ฝนมาแล้ว
นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการปลูกต้นไม้เนี่ย
เอาต้นกล้ามาลงเยอะแยะเลยมาซื้อด้วยเด้อ
ช่วงนี้ฝนตกจริงนะยังคงต้องต้องระมัดระวังฝนตกไปเรื่อย
เพราะว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เขาทำงานปกตินะพัดขึ้นมาเป็นฝนและหลังจากนั้นช่วงนี้ร่องฝนแหมไม่ยอมไปไหนเลยสงสัยรักประเทศไทยพัดผ่านทางตอนบนของประเทศอยู่นะคะ
สองกำลังนี้เขาบวกกันทำให้ทั่วไทยยังคงมีฝนตกได้ตลอดเวลาแล้วก็ฟ้าปิดตลอดทั้งวันค่ะ
ตรวจสอบตามช่วงเวลากันหน่อยช่วงเช้าแบบนี้เริ่มมีฝนแล้วแต่ว่าเป็นพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศค่ะ
ลากยาวตั้งแต่เชียงรายตากกาญจนบุรีลงมาจนถึงราชบุรีตรงนี้ ยังมีฝนตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะ
แล้วหลังจากนั้นค่ะช่วงสายฝนหายไปแป๊บหนึ่ง
เที่ยงกลับมาอีกแล้วค่ะมาที่ภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่าง
และหลังจากนั้นหายไปอีกไหมไม่หายแล้วค่ะ
กระจายตัวมากขึ้นค่ะเน้นทางตอนบนของประเทศไปเลยนะคะ
ภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคกลางรวมถึงภาคใต้
เอาเป็นว่าวันนี้ฝนตกตลอดทั้งวันนะคะเน้นทางตอนบนของประเทศ
จะตกตั้งแต่เที่ยงจนถึงช่วงเย็นเลยเพราะฉะนั้น
ช่วงเวลาที่คนกลับบ้านเตรียมวางแผนการเดินทางให้ดีด้วยนะจ๊ะ
ส่วนคลื่นค่ะอันดามันตอนบนยังคงน่าห่วงอยู่เลยนะ
จุดไหนที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตร
เรือเล็กยังคงต้องงดออกจากฝั่งนะคะรวมถึงฝั่งอ่าวไทยตรงนี้ค่ะ
คลื่นสูงได้มากกว่าหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
เรือเล็กออกเรือไปก็ควรระมัดระวังด้วย
พอฝนตกลงมาแบบนี้อุณหภูมิอากาศดีฮะ
อย่าลืมนะตื่นมาปลูกต้นไม้ด้วยนะคะ
เพราะว่าอุณหภูมิโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส
ช่วงที่มีฝนนะแต่ก่อนมีฝนก็ร้อนร้อน